คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็ต้องพูดถึงสองพี่น้องคู่นี้ที่เป็นนักแสดงใจบุญจริงนะคะ
คุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ยังลงพื้นที่
มอบความช่วยเหลือคือถึงบ้านช่วยเหลือแบบมือต่อมือเลย
ทีนี้ค่ะลงพื้นที่ไปแต่ละครั้งเนี่ยก็มีภาพความประทับใจกับการให้ความช่วยเหลือนะคะ
คราวที่แล้วไปพบอดีตนักร้องลูกทุ่งเป็นขวัญใจของคุณท็อปคุณไทยเลย

ที่แถวชุมชนตรอกสิงโตย่านจรรย์สนิทวงศ

สักประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วล่ะ นี่ภาพคุณเนธดาวในอดีตค่ะ
ตอนสาวสาวสวยมากอืมสวยเซ็กซี่ครับ
แสดงภาพยนตร์หลายเรื่องนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้เธอลำบากมากนะคะ ครับ
นะฮะคุณท็อปคุณไทยเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ชุมชนอุทัยรัฐ
สภาพความเป็นอยู่คืออย่างที่เห็น อยู่ในบ้านเช่านะคะ
อืมแล้วบ้านก็คือโรคเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว
สิ่งที่คุณท็อปคุณไทยสะเทือนใจมากก็คือสภาพร่างกายของคุณเนธดาว ครับ
ตอนนี้เธอเป็นคนพิการค่ะ เธอพิการเพราะว่าป่วยหลายโรครุมร้าว
ต้องตัดขาข้างซ้ายไปนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถเข็น
แล้วเป็นรถเข็นเก่าเก่าเกือบพังแล้วอะ
บอกว่าพอมีวิกฤตโควิดสิบเก้าชีวิตที่ลำบากอยู่แล้ว
ลำบากหนักกว่าเดิมลูกสาวเธอก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
ตัวเธอเองไม่มีเงินในการแบบใช้ชีวิตประจำวันเลยนะคะ
ไม่มีแม้แต่ค่าเช่าบ้าน เธอเล่าไปร้องไห้ไปค่ะ ครับ
คุณท็อปคุณไทยเห็นแล้วรู้สึกสงสารมากจริง
เพราะก็คือคนในวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะ
ก็เลยมอบเงินช่วยเหลือไปเบื้องต้นหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็ให้ทีมงานมูลนิธิร่มกระตันยู
จดเบอร์โทรศัพท์ของคุณเนธดาวเอาไว้
เพื่อหาทางช่วยเหลือเพิ่มเติมในลำดับต่อไปค่ะ คนในวงการบันเทิงถ้าอยู่กันแบบนี้ ถ้าผมมาถ้าผมไม่ช่วยก็กระไรอยู่ น้ำไม่ออกไปจะบอกได้แต่ไม่ต้องคุณแกมาล็อกเลยแล้วเราจะไปที่ไหน อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ โอเคก็เดี๋ยว เอาเงินนี้ไปจ่ายค่า ขาแบบนี้
คุณเนธดาวเนี่ยบอกว่าตอนที่อยู่ในวงการแสดงภาพยนตร์เนี่ยนะ
หลังจากนั้นก็ออกจากวงการไปทำร้านอาหาร

ก็ทำเรื่อยมาจนปีหกศูนย์เนี่ยตอนนั้นป่วยหนักเป็นเบาหวาน
แล้วถึงขั้นต้องตัดขาซ้ายทิ้งมันลุกลาม

เพื่อนที่ทำหุ้นทำธุรกิจร้านอาหารด้วยกันโกงไปหมดเลย
โกงไปหมดเลยจนบ้านเบิ้ลถูกยกถูกยึดเลยต้องมาอยู่ห้องเช่า
ก็เดือดร้อนมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ นี่ฮะ อ่าส่วนอีกคนนึงนะครับที่ก่อนหน้านี้นะฮะ
คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไปเจอมาเนี่ยคือแสงสุรีรุ่งโรธนะฮะ
ตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังปัจจุบันเนี่ยอายุหกสิบหกปี
แล้ววันที่ไปเจอคือคุณบินคุณเอกพันธ์เข้าไปตามชุมชนตรอกสิงโตแถวจรรย์สนิทวงศ
อืม ก็ไปช่วยเหลือบ้านละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเจอใครเดือดร้อนก็ช่วย
มาถึงบ้านนี้เอ้าหน้าคุ้นจำได้ แสงสุรีรุ่งโรจน์ที่ตอนเด็กๆเราถึงขั้นเคยโดดเรียนไปดูเขา ค่ะ
ร้องเพลงนะครับ รักสาวเสื้อลายเนี่ยดังมากตอนนั้นก็เลยร้องเพลงกันอยู่เนี่ยฮะ

วันนั้นคุณบินคุณเอกพันธ์ก็เลยช่วยเหลือไปหนึ่งหมื่นบาท นะฮะ ค่ะ
ในเบื้องต้นเพราะว่าก็ทราบชีวิตความเป็นอยู่ว่าก็เดือดร้อนนั่นแหละนะฮะ
เพราะว่าโควิดสิบเก้าก็ไป รับร้องพงร้องเพลงที่ไหนก็ไม่ได้ด้วยนะครับ
วันนี้ได้เดินทางไปที่กรมประชาสัมพันธ์ที่ซอยอารีสมพันธ์นะฮะ
เป็นจุดที่ทางกระทรวงการคลังเขาตั้งจุดเอาไว้ให้ประชาชนเนี่ยมา
ยื่นเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับความเดือดร้อนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า
อ่าไม่ใช่การทบทวนสิทธิ์ขอรับเงินเยียวยาแล้วนะครับ
เป็นการยื่นเรื่องร้องทุกข์นะครับแสงสุรีรุ่งโรธ
ชื่อจริงก็คือนายเฉลียวไก่อ่ำนะฮะบอกว่าวันนี้
ต่อคิวร้องทุกข์เพื่อต้องการเงินเยียวยาห้าพันบาท
ลงทะเบียนทางมือถือมาห้ารอบ แต่ไม่ได้นะฮะ
โดยกรณีของแสงสุรีรุ่งโรธเนี่ย ทางระบบบอกว่า
ชื่อไม่ตรงกับหมายเลขบัตรประชาชนอะไรประมาณอย่างนี้
มาต่อแถวอยู่นะครับ ซึ่งแสงสุรีรุ่งโรธบอกว่า
ตอนแรกก็ถอดใจไปแล้วแต่พอเห็นเขาประชาสมพันธ์
ว่าถ้าใครมีปัญหาจะมาร้องทุกข์เพิ่มเติมก็มาได้

ก็เป็นว่าตอนนี้ก็ได้แจ้งเรื่องร้องทุกข์ผ่านทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะฮะ
ก็ต้องรอดูต่อไปว่ากระทรวงการคลังจะช่วยเหลือเพิ่มเติมกันได้อย่างไรบ้าง
สำหรับทุกท่านนะครับโดยจะเปิดให้มายื่นเรื่องร้องทุกข์
ในจุดที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์ได้อีกครั้ง
ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับในครั้งนี้เขาเปิดสามวัน
วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเผื่อใครจะไปนะฮะ ค่ะ